ตามกันต่อกับคดีอื้อเฉาที่เกิดขึ้น
ระหว่างภูมิในการโรงเรียนที่บัวใหญ่นะครับมีความสัมพัน
แต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม

แล้วเขาบอกว่าไปอยู่กินฉันสามีภรรยา

ใช่ทีนี้แม่เขาก็เดินทางไปแจ้งความ

สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่แจ้งความ

มารดาของนักเรียนชายชั้นมสามอายุสิบห้าปี
พาลูกชายไปพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กหญิงชั้นมสองวัยสิบสี่ปี
ซึ่งบอกว่าเป็นอดีตแฟนสาวของลูกชายของเขานะ
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวลูกชายของตนเอง
หลังทั้งคู่เคยอยู่กินฉันสามีภรรยากันมานานเกือบหนึ่งปี
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนยังไม่รับแจ้งความนะครับ
ทีนี้มารดาของเด็กชายม๓เปลี่ยนใจนะ
บอกว่าไม่แจ้งความและไม่แจ้งความกับพนักงานสอบสวน
และขอยกเลิกการแจ้งความดำเนินคดีกับนักเรียนหญิงชั้นม
เพราะว่าได้รับคำแนะนำจากพนักงานสอบสวนแล้วว่า
หากลูกชายเป็นผู้บริสุทธิ์ให้ไปแก้ต่างกับศาล
เพราะหากแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาก็จะเกิดความวุ่นวายยุ่งยาก

ทางนี้ก็จะมีการนำลูกชายไปพบกับพนักงานสอบสวน
วันที่ แปด กุมภาพันธ์ คือวันพฤหัสนี้
เพื่อให้ตำรวจและก็สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำ
เพื่อเป็นการอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีครับ
ส่วนเรื่องของการดำเนินการทางวินัยร้ายแรง
ตอนนี้ได้ส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา

นายนัทถาพบบุญทองโท
ผู้อำนวยการคนที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
เพื่อส่งหนังสือต่อไปให้นายณฐาพบ
รับทราบเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
พร้อมกับให้มารายงานตัวภายใน สิบห้า วัน
แล้วถามว่ากรอบระยะเวลาเรื่องของการดำเนินการวินัยสอบสวน
วินัยร้ายแรงกำหนดกรอบไว้คือ๑๘๐วัน
เร่งรัดให้คณะกรรมการรีบดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จก่อนกำหนด
เพราะว่าถือว่าเรื่องนี้ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
สำหรับเด็กมสองคนนี้พร้อมมารดาก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยได้ไปพักอยู่ในที่บ้านพักและเป็นบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อไปฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจ
ซึ่งขณะนี้สภาพจิตใจก็ดีขึ้นตามลำดับด้านเพื่อนของนักเรียนหญิงม๒
คนที่ถูกภูมิในการโรงเรียนคนดังกล่าวกระทำอนาจารย์
สภาพจิตใจก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติด้วย
ทางนี้ก็เดินทางกลับบ้านไปพักแล้วนะครับ
อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองตามปกติครับ